เพราะสนามนี้ใครอ่อนแอก็แพ้ไป
แม้แต่กรกตเองก็ต้องพร้อมเช่นกัน

เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้สำเร็จรู้ล่วง
ตามเป้าหมายแบบไร้คำครหา
นอกจากการรับสมัครแล้วการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าก็สำคัญ
ที่กกตต้องเตรียมระบบไว้ให้ดี
เพื่อรักษาสิทธิ์ของประชาชนโดยเฉพาะในต่างประเทศ

กำหนดวันเลือกตั้งไม่ตรงกับวันหยุด
จนอาจทำให้เป็นปัญหาได้
ถ้าเราทำวัน วันเลือกตั้งไม่ได้ คือหมายถึงว่าเรารักษา สิบแปด ชั่วโมงในการเลือกตั้งไม่ได้เนี่ย คำถามจะเกิดกับเราทันทีเหมือนกันว่าเอ๊ะเราดีพอที่จะจะอยู่ตรงนี้หรือไม่ คือ จริงๆอะซ้อมมันซ้อมมาดีอะ เราก็ซ้อมมาเรา
การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้สี่ สี่ครั้ง เลือกตั้งท้องถิ่นสี่สี่สี่ห้าประเภทใหญ่ๆ
ก็เป็นการซักซ้อมมา อยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
แต่ว่าเวลา เลือกตั้งสสเนี่ย
มันก็จะมีลักษณะแตกต่าง
มีแรงเสียดทานแตกต่างกันออกไป

สิบแปดชั่วโมงไม่ได้ เราก็น่าจะยืนอยู่ยากเหมือนกัน
ปัญหาที่มาเกิดขึ้นหลังการรับสมัคร
ก็คือการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร

มีสสที่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติหลังเลือกตั้งจำนวนมาก
ซึ่งประเด็นนี้กรกตยืนยันหนักแน่น

โดยได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานประมาณ ยี่สิบหก แห่ง
ในการตรวจตามมาตรฐานและคุณสมบัติ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหา
เพราะบางกรณีไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของหน่วยงานรัฐ

ต้องขึ้นอยู่กับสำนึกของแต่ละคน

ก็ไม่ควรลักไก่ และไม่เพียงกกตที่ต้องเตรียมความพร้อมกรุง
พเองก็ต้องพร้อมที่จะสนับสนุนทุกพรรคการเมืองเพื่อให้การเลือกตั้งรอบนี้เป็นไปอย่างเท่าเทียม โดยจะเปิด สิบหก จุดให้แต่ละพรรคสามารถเปิดปราศัยได้

ของพรรคการเมืองและหน่วยงานรัฐเท่านั้น
แม้แต่ประชาชนเองก็ดูเหมือนว่าตื่นตัวเช่นกัน

จะเป็นการร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
กำหนดอนาคตประเทศของตัวเองอย่างถล่มทลาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน